หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ ลุงแด

ข้ามไปเลยก็หมายความว่าไม่ต้องร้อง

ข้ามเพลงนี้ไปเลยจริงนะครับ

เดี๋ยวได้ไปวัดหลวงพ่อคูณกัน เย้

เอาล่ะคุณบุญช่วยปกติแล้วเราให้ร้องกันแค่สองเพลง
แต่ตอนนี้คุณบุญช่วยกำลังมาเราอยากให้แข่งต่อเลย
นะครับเพราะว่าตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัว

ถ้าเพลงนี้มันโอ้โห ได้อีกจากหกหมื่นมันจะกลายเป็นแปดหมื่น

มาเลยครับอินโทรเพลงที่ห้านะครับ

แม่พออินโทรขึ้นมา คุณบุญช่วยออกอาการเลยครับ
มองไปทางลุงแดงไม่ไหวไม่ไหว
นี่ก็เก่าอยู่นะ ไม่เคยร้องมาก่อนเลยเหรอคะ?
ร้องเล่นเฉยแต่ไม่ค่อยได้ ใส่ใจเหมือนเพลงอื่นที่ผ่านมาค่ะ

เพลงนี้ก็เหมือนเพลงที่แล้วสถานการณ์เดียวกันคือไม่รู้จักคือร้องไม่ได้แน่
แต่ตัวช่วยเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับไม่ได้เหลือสามตัว
ก็คือคิดในทางที่เป็นไปได้มันก็เป็นไปได้
เปิดมาแล้วเป็นเพลงเก่งของตัวเองอะไรอย่างนี้

คือมันหนึ่งในสี่เหลือหนึ่งในสี่นะครับ
ก็ตอนนี้คุณบุญช่วยก็ได้ไปตามเป้าแล้วแต่ก็เป็นสิทธิ์นะครับ
จะไปต่อก็ได้หรือจะหยุดก็ได้ ก็อยู่ที่คุณบุญช่วยเอง
ก็บอกแล้วว่านักสู้ชีวิตเรา ต้องอยู่บนนี้จนกว่าจะบอกว่าหยุดหรือร้องผิดเท่านั้นเองนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
คุณบุญช่วยครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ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

ความกระตันยูจริงคุณบุญช่วย
ก็ขอให้คุณบุญช่วยแล้วก็ครอบครัวนะครับมีความสุขกันต่อไป

ก่อนจะจากกันวันนี้คุณบุญช่วยครับ
ไหนก็อยู่กินกับลุงแดงมาร่วมสี่สิบปีแล้ว
มีเพลงไหนไหมที่เป็นเพลงโปรดของลุงเขาเนี่ย
ที่ชอบให้คุณบุญช่วยร้องให้ฟังบ่อย

เพลงนี้ป้าร้องให้ลุงฟังบ่อยไหมคะ
ก็ไม่เชิงร้องให้เขาฟังแล้วเขามาเลี้ยงวัว
เขาก็อยู่แถวนั้นเราก็ร้องหักข้าวโพดหรือทำรุ่นเราก็ร้อง

ค่ะเขาก็ได้ยินแล้วเขาบอกร้องใหม่ร้องอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูถามนิดนึงคุณบุญช่วย
ลับในการคลองเรือนให้ยาวนานอย่างนี้
โดยที่ยังรักกันอยู่ขนาดอายุขนาดนี้

เราไว้ใจซึ่งกันและกันค่ะ
แล้วก็มีอะไรก็คุยกัน
อย่าไปคิดเอาเองหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

คนนั้นเขาพูดจริงไหมแล้วเรามีอะไรเราก็ถามเขาค่ะแล้วเขาชอบอะไรชอบกินอะไรเราก็
ทำให้เขากินอย่างเงี้ย ก็เลยอยู่ได้ถึงสี่สิบปี นะครับ ฝากดินแหมอยากฟังซะแล้ว ค่ะ มามามาจ้ะนะ

ฝากดินค่ะปรบมือเป็นกำลังใจด้วย
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มา
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ยามเมื่อเขาล้างไปไกลใจก็ยังนึกวันวันนี่อีกสักกี่วันถึงมา
ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า
ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ
ดินเรียกเขาคืนมามาบอกเขาเถิดดินขา
ข้าคอย อภัยเถิดดิน
ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขา อุ่นอกเขาเราก็พลอย
อุ่นจากรักที่ฝังรอย อุ่นน้อยๆประทับใจ
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอ ลาจาก
ช่วยฝากซากรักเศร้า ของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือน
คงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้ ให้จม
ลุงแดง

ร้องแบบไม่มีดนตรีพอเขาร้องจบแล้วตะโกนว่าไงฮะ

ถ้าแข่งเพลงนี้ร้องออกมาได้ถูกทุกคำนะ

ที่ได้เห็นภาพที่มันอบอุ่นแบบนี้
ก็หวังว่าคุณบุญช่วยแล้วก็ครอบครัว
จากนี้ต่อไปนะครับจบจากรายการเราแล้วก็ส่งข่าวส่งคราวมาให้ฟังด้วย
วันนี้เราก็คงต้องปิดรายการกันด้วยความสดชื่นสดชื่นนะครับความอบอุ่นนะครับ
ก็อย่าลืมมาติดตามรายการของเราพร้อมกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปได้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันค่ะเราภูมิใจมากค่ะที่ได้ทำรายการนี้
และเราก็ภูมิใจนำเสนอรายการต่อไปค่ะ เกมต่อชีวิตค่ะคุณเอชยามิชัยรออยู่แล้วค่ะ ครับ อ่าครับไม่ต้องเปลี่ยนช่องเลยนะครับจนกว่าจะ

นิจฉัยว่ากระดูกหักสามท่อนครับให้นอนพักฟื้นหนึ่งเดือนครับถึงจะผ่าตัดได้ผ่านมาสามปีผมก็อยากเอาเหล็กออกครับเพราะผมได้ยินข่าวว่าข้างบ้านผมก็ใส่เหล็กที่ขาเหมือนกันครับเหล็กในขาเขาขึ้นสนิมและเป็นมะเร็งตายครับเพราะว่าไม่อยากตายครับต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ครับที่สำคัญยังไม่ได้บวช